นอกจากจะออกมาแถลงว่าขอลาออกจากการเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ

ก็จะเลื่อนลำดับสองขึ้นมาแทนเนี่ยแต่ไม่ได้ลาออกจากหัวหน้าพักนะ

ภารกิจเสร็จแล้ว โหวตนายกเสร็จแล้วนะให้คุณพิธาให้คุณเศรษฐา
จากนี้ไปจะขอไปสร้างพักเนี่ยให้เข้มแข็ง
ขณะเดียวกันหน้าตาของคอรมอเศรษฐาหนึ่ง

หลายคนบอกอ้าวไม่มีชื่อป้าเสรีเหรอ
งอนหรือเปล่า น้อยใจหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ลาออกจากสอสอเลย
เสรีพิสุทธิ์บอกว่าไม่ได้ไม่ได้งอนนะฮะแต่ก็อย่างเหตุผลที่บอกเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงโฉมหน้าของคอรมอเศรษฐาหนึ่ง
บอกโอ้โหหลายคนเนี่ยไม่มีคุณสมบัติจะเป็นรัฐมนตรีนะ ลองฟังดูนะฮะ
ไม่ได้ผิดหวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ สนับสนุนเพื่อไทย นะ
ก็เสร็จแล้วนะ ผมก็จบแล้ว นะเพราะว่าผมมีหน้าที่สนับสนุน
ต้องโหวตให้คุณเศรษฐาด้วย ไม่ใช่ว่าไม่โหวต
เมื่อผมสนับสนุนผมก็ต้องทำให้บรรลุผลคือว่าให้โหวตเสร็จสิ้นไปก่อน
พอโหวตเสร็จสิ้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมก็ลาออกเพื่อให้คนในพรรคผมมาทำหน้าที่แทน
ผมประสบความสำเร็จตั้งแต่นั้นแล้ว
แล้วหันกลับไปเทียบกับ คนที่จะเป็นรัฐมนตรีกันเนี่ยเหรอ
แย่งเงินเหมือนหมาแย่งชำข้าวเคยเห็นหมาสุนัขแย่งชำข้าวกันไหม
เคยเห็นไหม นี่หมาเนี่ยเวลามีชามข้าวชามเดียวมันแย่งกันที่หายไปปวงหมด
คุณนี่ไม่รู้เรื่องเลย ไม่ใช่ตอนนี้คุณไปดูทั่วๆไปทุกบ้านทุกหนทุกแห่งเนี่ย
หมาไม่แย่งชามข้าวกัน นะตอนนี้รัฐมนตรีก็แย่งกัน
ใช่ไหมคนนู้นจะเป็นคนนี้คนนี้จะเป็นไอ้นั่นเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปต่างๆนะ
ผมก็สงสัยว่าพวกนี้ พอไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงแล้วมันไม่อายข้าราชการประจำเหรอ
แต่ท่านไม่ได้รู้สึกผิดหวังกับพรรคเพื่อไทย
ที่ไม่ได้ให้ตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรเลย
ไม่ได้ผิดหวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้
ติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่งไอ้นู่นไอ้นี่นะ ไม่มีความรู้มั่ง
มัน อะไรมันอะไรตั้งมาไม่มีประสบการณ์มั่งหน้าตาบ้องแบ้วเดินมาอย่างเงี้ยนะ
หรือเมื่อแต่ตั้งคนให้เพิ่มพูนลูกน้องผมไปเป็นรัฐมนตรีศึกษาอย่างเงี้ยโอ้โห จะบ้าตาย
ทนายเป็นทนายทนายผมมันความรู้ดี มันต้องการความเป็นธรรมให้เกิดแก่สังคม เข้าใจไหม
ถ้าไม่ตรวจสอบ เลขารัฐมนตรีเสนอไปคุณเศรษฐาเสนอไป เดี๋ยวติดคุกนะ อ่า
นี่ฮะยังยืนยันว่าเสรีรวมไทยยังเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่

แต่จะตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี สำหรับคนที่มองว่าขาดคุณสมบัติ
นี่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกนะฮะ วันนี้มีคนลาออกอีกคนนึง ค่ะ ค่ะ
หมอชนน่านศรีแก้วนายแพทย์ชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย มีคนถามกันนักกันหนาว่า
หมอชนน่านลาออกกี่โมงอะ นี่ สี่โมงเย็นวันนี้
ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยเรียบร้อย
ที่เคยบอกตอนดีเบตหาเสียงเลือกตั้ง ถ้าเพื่อไทยไปจับคั่วกับสองลุง
โดยเฉพาะถ้ามีพลังประชารัฐด้วย ผมขอลาออกจากหัวหน้าพัก
คลิปนี้นี่คนแชร์กันว่อน ค่ะ เพื่อรับผิดชอบ
แต่ก็มีคำถามตามมาว่าเอ๊ะคือลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทย
ก็ไม่เป็นไรเขาก็เลือกหัวหน้าพักกันใหม่ แต่ท่านจะไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คือมันเป็นการรับผิดชอบแบบลาออกจากตำแหน่งนี้
เพื่อไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่าหรือเปล่า ฟังคุณหมอชนน่านนะฮะ
รู้สึกมุมอื่นๆหรือไม่ ไม่มีความรู้สึกที่จะเสียใจหรือโกรธเคืองหรือต่างๆไม่มีครับ
เพราะว่าผมถือเป็นหน้าที่ พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เมื่อ ทุกอย่างมันมีข้อจำกัด ทุกอย่างมันมีสิ่งที่จำเป็นต้องรับและผูกมัดไว้เนี่ย
มันก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้น ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
ก็ยังอยู่กับพักเพื่อไทยแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
จากตำแหน่งหัวหน้าพรรคครับยินดีรับใช้พวกเรานะครับ มีอะไรเรียนเชิญเต็มที่ ไม่ว่าตำแหน่งไหนนะครับ ครับครับ อ่า
หรือว่าไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยเหรอเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
หมอชนนั่นบอกผมประกาศแค่เรื่องหัวหน้าพัก ค่ะ
หน้าที่อื่นก็ขอทำงานอย่างเต็มที่ต่อไป
เป็นน้ำตาจากทีมโคศกของ
จะบอกว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันรัฐบาลรักษาการแล้วกันเนาะ โฆษกรัฐบาลรักษาการ
โฆษกของนายกบิ๊กตูใช่ค่ะ

วันนี้คือเขาอำลาตำแหน่งไง
ก็เลยมีการนำพวงมาลัยไปไหว้ไปขอบคุณพลเอกประยุทธ์ที่เชื่อมั่น

เพราะคาดว่าประชุมคอลโมนัดสุดท้ายคือเมื่อวานผ่านไปแล้ว
ค่ะก็น่าจะเป็นไม่ได้เจอกันบ่อยอีกเหมือนเดิม
นี่ค่ะมาถึงถงตึกไทยคู่ฟ้าเลยนะคะ
คุณรัชดาธนาดิเรก คุณไตรสุรีไตรสรณกุล และคุณทิพานันสิริชนะค่ะ
นี่ค่ะก็โอ้น้ำตาไหลกันเลยทั้งสามท่านนะคะคือ
ในทีมงานโคศกให้การสนับสนุนภารกิจของทีมโคศกตลอดเลย
ก็มีการโอบกอดให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ
คือทั้งสามคนบอกว่านอกจากพลเอกประยุทธ์จะเป็น
ผู้บังคับบัญชาแล้วเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ในครอบครัว
ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา
แล้วก็ให้กำลังใจอย่างเต็มที่ตลอดการทำงาน

พลเอกประยุทธ์เองก็กล่าวขอบคุณนะคะในในคำอวยพร

แล้วก็ขอบคุณในความร่วมมือกันในทุกภารกิจ
ที่สามารถทำผ่านมาได้อย่างราบรื่น
ก็อวยพรให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตอย่างเต็มที่

พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเออไม่ได้หายไปไหน

คือผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า
อย่างโฆษกทั้งสามท่านเนี่ยก็ยังอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ

มุมหนึ่งก็คือบิ๊กตู่ประกาศวางมือทางการเมือง

มันก็เลยอาจจะอดใจหายกันไม่ได้